คุณผู้ชมค่ะผู้ชายที่ชื่อขจรจิตจันแจ้งเนี่ย
กะว่าจะทำดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ฝ่ายหญิงถูกทำร้ายก็เลยจะเข้าไปห้าม
สุดท้ายฝ่ายผู้ชายค่ะฝ่ายผัว
ใช้มีดจ้วงแทงคุณขจรจิตไปสี่แผลด้วยกัน
กู้ภัยไปถึงพยายามที่จะไปยื้อชีวิต
สุดท้ายไม่ไหวนะคุณขจรจิตเนี่ยเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่คือสภาพตอนที่กู้ภัยไปถึงแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะคะ
หลังจากเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะคะมือมีด
หายตัวทั้งผัวทั้งเมียหายแพ็คคู่เลยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
โดยตำรวจสนพญาไทยสามารถควบคุมตัว
มือมีดชื่อว่านายมานิดมีมากอายุสามสิบเก้าปี
เป็นสามีของนางสาวอันเป็นชาวเวียดนาม
เขาเป็นร้านขายยำนะคะ
ตำรวจไปควบคุมตัวได้ที่ซอยรางน้ำเขตราชเทวี
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวไปที่สนพญาไทย
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มานิดอ้างบอกว่าขณะเกิดเหตุ
กำลังโมโหภรรยาประกอบกับเมาสุราด้วยนี่ไง
เมาสุราประกอบกับ โมโหภรรยา

ในขณะที่ผู้ตายเข้ามาห้ามปรามมีปากเสียงกัน

พร้อมกับบอกไปว่าสิ่งที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากขอโทษญาติของผู้เสียชีวิต
ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้จงใจที่จะก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ ผมเสียใจครับ
กันครับผมไม่เคยมีเรื่องกันเจอหน้าทุกวันครับผม
ผมไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
เสียใจครับผมผมกล่าวบอกตรงนี้ผมเสียใจญาติพี่น้องทุกคนนะครับ

ผมก็เถียงกันครับผมผมแค่เถียงกันสองคนครับผม
คุณผู้ชมดูข่าวไปแล้วก็ขบคิดกันไปด้วยนะคะนี่
ก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองกับนายมานิดกำลังเก็บร้าน
แล้วขณะที่กำลังยกกล่องโฟมขึ้นรถของตัวเอง
ตัวเองได้ทำกล่องโฟมแตกก็เลยถูกนายมานิดตอบว่า
แล้วก็มีปากเสียงกันจากนั้นผู้ตายก็คือนายขจรจิตเนี่ยเข้ามา
อันนี้นางสาวอันบอกนะเข้ามาต่อว่านายมานิด
ถามว่าถ้าจะมีเรื่องให้ไปมีเรื่องที่อื่น
นายมาริสก็เลยตอบไปว่าเรื่องของผัวเมียอย่ายุ่ง
ผู้ตายก็เลยตอบกลับไปว่ากูอยากยุ่ง
แล้วก็ไปล็อกคอนายมานิดจนกระทั่งถูกแทง

ฟังเสียงนางสาวอันภรรยาผู้ต้องหาหน่อยค่ะ แล้วเขาถือมีดเขาแทงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะพี่หนูก็ไม่รู้หนูคือหนูอยู่ในเหตุการณ์แต่หนูก็ไม่เห็นอะพี่ ช็อกดิพี่หนูเดินไปถึงไหน
เลยแล้วได้แฟนหนูบอกว่ามึงอย่ายุ่งอย่ายุ่งคือผัวเมียเขาช่วยหนูก็บอกพี่อันอย่าไปเถียงอย่าไปพูดเลยพี่นี่เขาเมา แล้วหนูก็เลยเออหนูก็เลยไปกองน้ำเหมือนเดิมคือหนูกำลังเปิดน้ำกองน้ำใส่หม้อ แล้วพี่นี่เขาบอกมึงอย่ายุ่งเรื่องผัวเมียกูคือพูดหยาบคำหยาบหยาบของเขา
เพราะว่าคนที่เสียก็หนูรักเขาด้วยเพราะว่ามันเป็นเพื่อนกัน
แฟนหนูอยู่แล้วแต่ที่วันนี้ก็ไม่ได้กินด้วยกันไงพี่
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่หนูเสียใจอะพี่ อืม คือสิ่งที่ นางสาวอันพูดเนี่ยมันข้อมูลเนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกับเพื่อนผู้ตายเล่าก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรล่ะเป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจก็ว่าไปค่ะ
ทีนี้นางสาวอันยังบอกด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุตัวเองกับนายมานิดเนี่ยแยกย้ายกันหลบหนี
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาพยายามเกลี้ยกล่อมให้นายมานิดสามีเข้ามอบตัวพยายามเกลี้ยกล่อมทั้งคืน
นายมานิดเนี่ยก็เครียดอย่างหนักแล้วค่ะตอนที่หลบหนีพยายามคิดสั้นจะฆ่าตัวตายด้วยนะคะ
ส่วนศพของนายขจรจิตจันแจ้งภรรยาแล้วก็ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ